มาดูความคึ้มหน้าค่ะกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปนะคะที่มีรถคันหนึ่งเป็นรถเก๋งสีขาวไม่ยอมหลบทางให้รถพยาบาลเป็นรถพยาบาลของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาภาพนี้ค่ะนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชวนบุรีจนญาติของผู้ป่วยที่อยู่ในรถพยาบาลต้องลงมาเห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้ไปเคาะกระจกรถเก๋
คนก็วิจารณ์กันเยอะมากจนเจ้าของรถเก๋งคันสีขาว
เขาก็ออกมาแสดงตัวว่าเขาเป็นเจ้าของรถแต่คนที่ขับรถเป็นพ่อของเขา
แล้วพ่ออายุเจ็ดสิบกว่าแล้วหูก็ไม่ค่อยดีแล้วก็งงเงื่อนคนแก่เลยเลยไม่หลบ

แต่ยังไงก็ตามค่ะตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการดำเนินคดีนะ
มันเป็นเรื่องของการไม่หลบหลีกรถฉุกเฉินรถพยาบาลนะคะมันมีโทษอยู่แล้ว
ตัวคนขับอายุเจ็ดสิบกว่าเนี่ยชื่อว่านายประวิทย์บุญธานีปกรณ์อายุเจ็ดสิบสองแล้วค่ะ
เป็นคนขับรถเก่งคันสีขาววันเกิดเหตุ
เขาก็ไปกับลูกสาวนะคะนางสาวทันพิสาซึ่งเป็นเจ้าของรถ
ไปพบพันธุ์ตำรวจเอกอตินันนุชนาธผู้กำกับการสภ.เมืองชลบุรี
ไปชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่หลบรถพยาบาล
แต่ได้ยินเสียงไซเรนดังแล้วตกใจทำอะไรไม่ถูก
รับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นยินดีจ่ายค่าปรับ
แล้วก็ไปขอโทษผู้ป่วยที่อยู่ในรถพยาบาลแล้วไปบอกเขาแล้วว่าขอให้หายป่วยเร็ว
ผมก็อึ้งใช้สติอยู่คือว่าจะไปทางไหนดีมัน

แต่คุณลุงได้พูดบอกเขากับญาติเขาว่าไงบ้างครับ
บอกขอให้คนป่วยหายเร็วๆนะ อ๋อ
แล้วเขาว่าไงบ้างเขา เขาบอกขอบใจมาก
แต่สิ่งที่คุณลุงทำนี่ก็คือคุณลุงพยายามจะหลบแล้วเนาะ ครับ

คุณลุงประวิทย์เนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุจะไปทำธุระที่ตลาดหนองมน
ก็เห็นนะว่ามีรถพยาบาลขับตามหลังมามีเสียงหวอดังมาก
ตัวเองอยู่ตรงกลางช่องซ้ายก็มีรถขวาก็มีรถ

ไม่รู้จะหลบซ้ายหรือหลบขวาดี
แทรกเข้าไปก็กลัวจะไปชนรถคันอื่นกลัวว่าจะไปเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยหูตึงข้างหนึ่ง

แล้วก็อายุเยอะแล้วด้วย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนมาเรียกอยู่ข้างรถได้ยินแต่เสียงไซเรน
เขาก็ขอโทษสังคมยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะกีดขวางรถพยาบาล
ผู้กำกับการสภ.เมืองชลบุรีก็เลยบอกว่าตอนนี้เรียกคนขับรถคันนี้
ก็คือคุณลุงประวิทย์เนี่ยนะคะมาอบรมแล้วก็แจ้งข้อหา
ขับรถกีดขวางทางจราจรเปรียบเทียบปรับไปห้าร้อย
แล้วก็เตือนด้วยว่าคนอายุเยอะค่ะ
ไม่ควรจะขับรถนะถ้าไม่จำเป็นไม่ควรเลย
เฉพาะเวลากลางคืนขับรถต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องมีสติด้วย
ถ้าจำเป็นต้องขับก็อาจจะต้องมีคนนั่งไปเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้
บางทีการ ตัดสินใจอะไรมันก็อายุเยอะอะครับ

คือถ้าไม่กลัวว่าจะเกิดอันตรายอะไรกับตัวเอง
ก็ต้องคิดถึงเรื่องของคนอื่นเขาด้วย ใช่ค่ะ